เรื่องนี้คุณเจนนี่นะคะมีมรสุมเรื่องความรักใช่ไหม
แต่ว่าสาวคนนี้ค่ะหญิงลีศรีจุมพล

แฟนตกอกตกใจเลยนะเมื่อห้าเดือนก่อน

แล้วก็มาพร้อมกับกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงค่ะ

อาการป่วยให้เราในอินสตาแกรมให้ได้ทราบกันอยู่ตลอด
ล่าสุดค่ะเธอนั้นก็มีการผ่าตัดนะคะ

มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ

แม้ว่าอาจจะยังไม่กลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนก่อนป่วยนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวก็มั่นใจว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อย
โดยเฉพาะสภาพจิตใจที่เอ่ยปากยอมรับเลยค่ะ

แต่ว่าเธอบอกนะว่าไม่มั่นใจว่าต้องพึ่งมิดหมอ

ก็เลยได้รับกำลังใจอย่างท่วมท้นอีกแบบ
อย่างเขาเรียกว่าตรงกันข้ามกับสิ่งที่หญิงคิดว่า
มันจะเป็นภาพลบหรือเป็นสิ่งที่ลบ
ว่าโพสต์รูปขี้เหลไปแล้วคงจะติดลบทุกอย่าง
คงจะหมดสิ้นอนาคตความเป็นศิลปิน
ไม่ได้ทำตรงนั้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซ้ำเติมผู้ป่วย
ยังไม่กล้าการันตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะขอใช้เวลาไปสักหลายเดือนหรือว่าเป็นปี
เพราะว่าอาการป่วยมาจากอาการที่แบบว่าสเตรอยด์นะคะโดนมากดทับใช่ไหมคะ
ก็คือไม่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษมีโอกาสหาย
แต่ตรงนี้โหนกแก้มใหญ่เราไม่ได้ทำอะไรรอให้มันหายไป
เพราะว่ามันเป็นไขมันไม่อยากไปคว้านไปทำหญิงก็กลัวเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวให้มันหายไปในอนาคต
สัมภาษณ์เห็นได้ยินคำสัมภาษณ์รู้เลยว่าเธอนั้นเนี่ยก็ต้องเจอกับข่าวนะคะ
ที่ไม่จริงบางคนเห็นแค่หน้าเธอแล้วบอกว่าเออเธอไปทำศัลยกรรม

อันนี้เธอก็ออกมาบอกแล้วว่าอย่าโทษคนป่วยนะ

ผ่านมรสุมคอมเมนต์มาเยอะอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นนะคะส่งกำลังใจให้กันดีกว่าเนาะ
ตอนนี้ก็สวยขึ้นสวยขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะคะพี่หญิงลี